ของสิ่งที่เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลสนามกันต่อ ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านี้มันมีภาพในโรงพยาบาลสนามที่มีคนไปแอบถ่ายผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีชมพู
ผู้หญิงรายนั้นเขาก็จะฟ้องนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลใหญ่
โรงพยาบาลรัฐเลยผู้หญิงเนี่ยรักษาตัวด้วยอาการโควิดแล้วฝ่ายชายที่มาแอบถ่ายก็เป็นโควิดเหมือนกัน
เดี๋ยวดูพฤติกรรมของเขาว่าเป็นยังไงนะคะ
เขาก็ทำเหมือนกับไม่ได้ยินแล้วก็แบบแพนกล้องไปทางมุมอื่นนะคะเดินเดินไปแบบเนียนๆเลยอะซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะ
ซึ่งเธอบอกว่าการทำแบบนี้เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล

แล้วฝ่ายหญิงสาวผู้เสียหายเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็บอกว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยจริง
วันนี้คือรอบที่สามคือเธอเจอแบบนี้มารอบที่สามนะคะ
อยู่ในโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วตอนที่เธอนอนพักอยู่ในห้องเนี่ย
ปรากฏว่ามีคนไข้ผู้ชายในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ

รักษาอยู่ที่ห้องที่ชั้นเดียวกันนั่นแหละ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นเขาเดินออกมานอกห้อง
ถือมือถือเหมือนกับวีดีโอคอลคุยกับเพื่อนเสียงดังเลยนะ
หลังจากนั้นก็แพนกล้องเข้ามาในห้องที่เธอพักอยู่
เธอโดนทำแบบนี้มาสองรอบแล้ว
รอบที่สามเธอก็เลยหยิบมือถือมาแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
ทีนี้ตัวเธอบอกว่าแจ้งพยาบาลไปแล้วนะ
แต่เอ๊ะไม่เห็นมีมาตรการอะไรออกมาเลย
เราก็ถามไปว่าแล้วเธอจะแจ้งความดำเนินคดีไหม

เพราะไม่รู้ว่าตำรวจจะรับแจ้งความหรือเปล่า
แต่สิ่งที่เธอต้องการตอนนี้เลยเนี่ยต้องการความปลอดภัยค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลจะต้องรักษาผู้ป่วยชายหญิงอยู่ใกล้กันแบบนี้
อาจจะต้องมีการกันพื้นที่ไหมโซนหนึ่งของฝั่งผู้ชายโซนหนึ่งของฝั่งผู้หญิง
จะได้เป็นสัตว์เป็นส่วนแล้วไม่เกิดเหตุการณ์มาเดินเพ่นพ่านหน้าห้อง
เอามือถือถ่ายไปในห้องคนอื่นแบบนี้นะคะ